หนึ่งในโซเชียลมีเดีย เขาแชร์กันเยอะมากเลยค่ะเป็นภาพของอะเรียงกันยาวมากแล้วก็ติดบ้านเลขที่เอาไว้มีของขวัญที่จะนำไปให้พี่ๆรปภในหมู่บ้านเยอะมาก ครับ
คุณผู้ชมถ้าใครยังไม่เห็นภาพนี้เดี๋ยวเราให้ไปดูกันก่อนค่ะ
ดูคุณผู้ชมดูก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง
อารมณ์เหมือนมา มาจับฉลาก
เออมาจับฉลากอันนี้ไม่ใช่กองขายของเก่า

เป็นกองของขวัญกองใหญ่กองโตเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
มีพัดลมเอ่ยหม้อกระทะอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าของขวัญคนในหมู่บ้าน
ให้นะนะรอปภทุกปีใหม่อลังการ
น้องใบตองทำเป็นเล่นไปไม่ได้มีขนมปงขนมปี๊บอย่างเดียว
พัดลม กระทง กระทะไฟฟ้าบอกแล้วพัดลม
มีหมดกระชงกระเช้าเนี่ยรังนกอะไรต่างคือมีหมดเลยคุณ
คือชาวโซเชียลที่เขาเห็นเขาก็ชื่นชมนะฮะแล้วก็แชร์กันเยอะมาก
คุณเห็นไหมมันยาวมากคือเขาบอกว่าพี่รอปภในหมู่บ้านนี้
เขาได้ของขวัญกันทุกปีแต่ปีนี้ได้เยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมา
นับดูแล้วเนี่ยทีมงานของเราไปยืนนับนั่งนับนอนนับเลยนะ

จริงคุณซึ่งกองของขวัญเหล่านี้ค่ะ
เป็นกองของขวัญที่อยู่ในหมู่บ้านพัดศร๑
อยู่ที่ถนนเรียบคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

คุณดูนะคะลูกบ้านเนี่ยเขานำของขวัญมามอบให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ถึงกับต้องมีการตั้งโต๊ะต่อกันยาวเป็นทางเลย
ตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านไปจนถึงท้ายหมู่บ้านแล้ว

ไม่ต้องเสกค่ะเอาไว้ทานค่ะคุณค่ะ

กระเป๋าเดินทางนี่เครื่องดื่มชูกำลัง

เขาบอกว่าต้องใช้โต๊ะทั้งหมดสิบสามตัว
วางของกินพื้นที่ไปเลยยี่สิบสี่เมตร

ประมาณรถทัวร์สองชั้นจอดต่อกันสองคัน
ของเยอะขนาดนั้นมันเยอะมาก

ทีมข่าวของเราก็เลยอ้าวลงไปสอบถาม
กับประธานนิติบุคคลหมู่บ้านพัดศรหนึ่ง
คุณชัยนารินวัฒนวงศ์เขาบอกว่า
หมู่บ้านแห่งนี้มีบ้านอยู่สามร้อยสามสิบหลัง
แต่มีอาศัยอยู่จริงไม่เกินสามร้อยหรอก
ซึ่งในทุกปีนะคะลูกบ้านเขาก็จะให้ของขวัญ
กับรอปภแบบนี้เป็นประจำเลย
พอให้ของขวัญเขาจะติดเลขที่บ้านเอาไว้ด้วย
ว่าของชิ้นนี้มาจากบ้านเลขที่เท่าไหร่

คุณก็จะเห็นเห็นไหมมีบ้านเลขที่สามสามทับนั่นนี่นู่น

นี่คุณยายเขาเอามาให้พี่รอปภ.
คือน่ารักมากมันเป็นเรื่องราวน่ารักของคนในหมู่บ้าน

ผมว่าที่เขารักทีมงานรอปภชุดนี้มากแล้วมอบของขวัญให้เยอะขนาดนี้
แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะต้องดูแลหมู่บ้านเป็นอย่างดี
ถูกต้องทำงานได้เต็มที่ทำงานเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ลูกบ้านทุกคนบอกว่ารอปภเขาทำงานกันดีจริงนะ
เขายกตัวอย่างมาให้ฟังด้วยเขาบอกว่า
อย่างเหตุการณ์น้ำท่วมในปี สองพันห้า
คือลูกบ้านบางบ้านไม่อยู่นะคะแต่รอปภอยู่
ใช่คือตรงนั้นน้ำมันท่วมที่ปฐุมธานีลูกบ้านเขาก็หนีไปอยู่ที่อื่นคุณนึกออกป่ะ
แต่รอปภอยู่เพื่อเฝ้าบ้าน
แล้วก็นำเรือมาคอยรับส่งเข้าออกคนในหมู่บ้าน

ถูกต้องเอางี้ไปฟังเสียงลูกบ้านแห่งนี้กันหน่อย
ว่าเขาชื่นชมและประทับใจในตัวรอปภที่นี่ยังไงบ้าง
รปภนี่เขาดีเขาดีมากทุกคน
หนึ่งไว้ใจได้เรื่องบ้านอะไรปีใหม่นี่แหละก็ฝาก
ปีใหม่เวลาจะไปไหนมาไหนก็เราพวกรปภเนี่ยดูช่วยดูแลให้เป็นพิเศษ
แต่เขาจะได้ดูทุกบ้านอะไรแต่ว่าถ้าเราฝากไปเขาเขาจะเน้น ว่าเขาจะดูให้
มันทราบซึ้งในน้ำใจของเขาอะนะคะที่เขาแบบไม่ทอดทิ้ง
ดูแลลูกบ้านเราแบบเหมือนเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเหมือนเป็นบ้านของเขาอะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าประทับใจใน ในความมีน้ำใจของเขาด้วย
ก็แล้วมันก็เป็นประเพณีอย่างนี้มาเกือบทุกปี แต่ปีนี้ก็มากมากมากสุดๆ
ป้าก็ได้ถ่ายรูปทำเก็บหลักฐานอะไรไว้ดูแลดูดูไว้ตลอดนะคะ ก็เป็นเป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วก็ พวกเราก็มีความสุขอะ
คือเอาจริงนะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ต้องไปคุยกับคุณรปภมาแหละ
ผมว่าแต่รอปภเขาเขินอายไม่กล้าให้สัมภาษณ์ก็เลยร้องมาเป็นเพลงว่า
ทำไมทำไมถึงทำแบบนี้เหตุผลเพราะรักแล้วก็ต้องร้องเป็นเพลงด้วย
อะไร ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป หยุดหยุดหยุด
เพลงนี้อะ โดนมาแล้วนะ ทำไม อ๋อเหรองั้นไม่ร้องแล้ว อะ
คือจริงอย่างที่คุณชนะบอกแหละว่าก็ไปคุยกับ
หัวหน้ารอปภมาคุณไกรทองเหมือนภูเขียวเขาบอกว่า
ของขวัญเหล่านี้ที่ได้มาเนี่ยคือเขาจะนำไปจัดสรร
เป็นเก้ากองนะคะเก้ากองตามจำนวนรอปภคือรอปภมีเก้าคน
แล้วก็จับสลากกันว่าใครจะได้กองไหน
มีเก้าคนจับกันไปเลยแล้วก็จะนำของขวัญที่มีราคาใกล้เคียงกัน
กระจายด้วยนะให้ครบทุกกองเพื่อความเท่าเทียมกัน
อันนี้ดีมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งขนมทั้งอาหารคือ
รวมกันกระจายกันไปให้ครบทุกคนนะคะ
ยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีเรื่องราวน่ารัก
ที่เราเห็นแชร์กันในโซเชียล

ดิฉันเชื่อว่าหลายหมู่บ้านเขามีการจัดกิจกรรมแบบนี้กันอยู่แล้ว
ในวันปีใหม่เขาจะให้ลูกบ้านเอาของมา
รวมกันเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับรอปภ.
หมู่บ้านดิฉันมีเป็นไงก็จะนำของไปให้เป็นกองกลางไว้
แล้วเขาก็จะไปจัดสรรให้กับพี่รอปภเอง
เมื่อเช้าที่หมู่บ้านดิฉันก็มีทำบุญบ้านทำบุญแบบว่าต้อนรับปีใหม่กัน
ก็นิมนต์พระมาแล้วก็ใส่ข้าวสารอาหารแห้งอะไรอย่างนี้
แต่ละหมู่บ้านเขามีการจัดสรรที่แตกต่างกัน
รอปภแต่ละที่จริงเขาก็มีน้ำใจที่ดีแล้วก็แข่งขันในเรื่องของหน้าที่นะจ๊ะ